หมอปลาบุกวัดไปดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
คือหลายคนตามข่าวนี้แล้วก็ลุ้นมากเลยนะ
แล้วนี่พระเนี่ยไอ้สวมไอ้เนี่ยนะคุณนะ ที่คาดผม

เดี๋ยวไปดูกันในข่าวนี้เราไล่เลี่ยงให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะ
ตอนนี้หมอปลาก็งานแน่นมีคิวทุกวันเลยค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็เป็นพระนอกรีดด้วยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้หมอปลาเขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งมา

แล้วชาวบ้านเขาแจ้งมาด้วยว่าเนี่ยมาตอนสี่โมงเย็น
ตอนนั้นประมาณสองทุ่มกว่าหมอปลาก็เลยอะมาเลย
กองทัพสื่อไปกันทุกสำนัก
คือหมอปลาเนี่ยไม่ได้แค่ทราบเมื่อวานที่มีการแจ้งนะ รู้มา

หมอปลาวางแผนนะวางแผนแล้วก็รู้ว่าเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้
ชอบพาศรีกาเข้ามาถ้าไม่เข้ามาตอนดึกแล้วออกไปตอนเช้า

หมอปลาก็เลยค่อยวางแผนเอาซิเอาให้แน่ใจให้แน่ใจ
สืบดูซิว่าคืนเมื่อคืนนี้ มีศรีกามาอยู่ในกุฏิเจ้าอาวาสหรือเปล่า
เพราะหมอปลาบอกไงว่าจะไปกล่าวหาลอยๆไม่ได้มันต้องมีหลักฐาน จนกระทั่งบุกไปเนี่ยกุฏิเจ้าอาวาส อุ้ยแล้วก็นอกจากหมอปลานอกจากสื่อแล้วเนี่ยนะชาวบ้านมากันเป็นร้อยๆเลยค่ะ ตอนที่หมอปลา ครับ
เรียกเจ้าอาวาสให้เปิดกุฏิเนี่ยนะคะ เจ้าอาวาสตอนแรกนะนะไม่ยอมเปิดประตูให้ แล้วนี่นี่นี่นี่มีผู้หญิงสูงอายุเนี่ยออกมา ครับ
เหมือนกับจะปะทะคารมกับหมอปลาก็มีโวยวายด่าทอแล้วก็ด่าสื่อด้วย
เหมือนกับว่าจะปกป้องเจ้าอาวาสนะคะเกือบละเกือบจะปะทะกันละ
ตอนนั้นตำรวจก็อยู่ด้วยนะตำรวจก็ต้องห้ามปรามจนท้ายที่สุด

คือตอนแรกเรียกกันอยู่นานนะหมอปลาตะโกนเรียกว่าอะไรรู้ไหม
หอยหอย หอยอะไรคุณ หอยนี่คือชื่อเจ้าอาวาส นะฮะ ค่ะ
เจ้าอาวาสหอยแต่หมอปลาไม่ได้เรียกนำหน้าว่าเป็นพระนะ
หอยหอยอยู่ข้างในไหมจนกระทั่งนี้คุณเจอแล้วเจอตัวอยู่ข้างใน
ใช่แล้วทีนี้พอเจ้าอาวาสยอมเปิดประตูกุฏิให้เข้าไปด้านในนะ
คุณผู้ชมกุฏินี้เป็นกุฏิสองชั้น
แล้วพอไปดูเนี่ยนะตอนแรกเจ้าอาวาสก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ
แต่พอดูไปดูมาไปเจออะไรเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เจอหลายอย่างนะคุณผู้ชมฮะคือหมอปลาบุกเข้าไปพร้อมกับคุณน้ำฟ้า
แล้วก็สื่อมวลชนนี่เจออันนี้ก่อนเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ใช่ค่ะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอลมีทั้งอยู่ในรังมีทั้งอยู่ในตู้เย็นด้วย
แล้วเจ้าอาวาสบอกว่ายังไงอันนี้อันนี้เอามาไหว้
เอามาไหว้พระ เอาไว้ถวายพระ ใช่
เออ ลักษณะนั้นนะคะ ก็ก็ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถวายพระเหรอ เออถวายพระหรือถวายผีหรืออะไรสักอย่างเขา
เขาก็ว่าไปอย่างนั้นนะฮะ ใช่ค่ะทีนี้พอไปตรวจข้างบน
เจออีกเจออะไรคะเนี่ยสีดำอันนั้นคืออะไร
ที่คาดผมแล้วก็มีแบบวิบวิบกลิตเตอร์ด้วยค่ะ
เป็นของผู้หญิงชัดน่ะ อ้าวนี่เจ้าอาวาสท่านบอกว่าของอาตมา
เหรอใช่ของอัตมาคือเวลาที่ปวดหัวเนี่ยอัตมาเอามาแบบนี้
ของผมของผม ใช่ เอามารัดเอามารัดศีรษะเพราะถ้าปวดหัวเนี่ยต้องเอามารัดไว้แบบนี้
เป็นวิธีแก้ปวดหัวของอัตมาเอง โอ้โหอ้างแบบนี้เลย ใช่ค่ะ
โชว์ให้ดูด้วยหลังจากนั้นมันมีความพีคอีกนะคุณ
ความพีคที่สำคัญมากเพราะว่าหมอปลาเชื่อมั่นเหลือเกิน
ทั้งหมอปลาและคุณน้ำฟ้าโดยเฉพาะคุณน้ำฟ้าที่กำลังไลฟ์
เชื่อมั่นว่าในกุฏินี้ต้องมีผู้หญิงซ่อนอยู่
แล้วคุณดูจังหวะที่คุณน้ำฟ้าเดินลงมาจากชั้นบน
มาตรงบันไดเจออะไรบ้าง
ให้ไปดูไลฟ์ที่คุณน้ำฟ้าเขาไลฟ์

เอาพี่เสื้อในไป

เสื้อชั้นในนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจอเสื้อในนะครับ
อย่าเรียกเจ้าอาวาสมาถ้าจะทำอะไร

ผู้หญิง ขาผู้หญิงไหนขาผู้หญิง นี่ไง อยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะอยู่นี่ เจอแล้วค่ะ

ออกมาค่ะ
ออกมาค่ะ เจอแล้วเจอแล้ว

ออกแล้วออกมาแล้วค่ะ

นี่ค่ะ พี่ออกมาเลยค่ะ

คือคุณน้ำฟ้าไลฟ์อยู่นะ

แล้วก็มีคนที่เข้าไปค้นกุฏิเจ้าอาวาสตะโกนบอก

เจอชุดชั้นในผู้หญิงในกุฏิเจ้าอาวาส

หลังจากเจอชุดชั้นในแล้วยังไงต่อคุณ

คนใต้บันไดเนี่ยเอ๊ะเจอขาผู้หญิง

คุณผู้ชมและผู้หญิงคนนี้ใส่แค่ท่อนล่าง

แต่ว่าผ้าถุงฟ้าเนี่ยคือคุณน้ำฟ้าเอาไปให้ใส่นี่
นี่จังหวะที่เจอชุดชั้นในก่อนเลย

ทุกกล้องส่องหาเลยว่าใต้บันไดมีอะไรอีก ค่ะ
ปรากฏเจอผู้หญิงจริงคุณ
แล้วคุณน้ำฟ้าก็วิ่งออกไปเปิดประตูกุฏิเลยนะ

โอ้โหตอนนั้นชาวบ้านนี่ฮือกันขึ้นมาเลยนะคะ
บุกเข้ามาในกุฏิด้วยเจ้าหน้าที่ก็ต้องกันเอาไว้อะค่ะ
เนี่ยเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องกันพื้นที่นะ

แล้วนี่เป็นจังหวะที่เอาผู้หญิงออกมาจากใต้บันได
แล้วพาขึ้นไปข้างบนนะคะคุณผู้ชม

เนี่ยโอ้โหเจอผู้หญิงจริงด้วยนะ
หมอปลาแกก็เก่งนะหลักฐานแน่นหนาเลยเนี่ย
ใช่ค่ะหลายคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนั้น

แล้วมีจังหวะที่หมอปลาก็มาให้สัมภาษณ์

เพื่อหาหลักฐานที่จะมัดตัวเจ้าอาวาส
ทีนี้ค่ะก็มีการเอาตัวเจ้าอาวาสเนี่ยนะ

ให้เจ้าคณะตำบลต้องศึกจากการเป็นพระ

พอหลังจากศึกจากการเป็นพระเนี่ย
เอาตัวมาสอบต่อที่โรงพักสำลงใต้

มีอีกจังหวะหนึ่งตอนออกจากวัดเนี่ยโหสื่อก็รุมอยู่
แล้วก็มีชาวบ้านบางคนก็จะวิ่งพลวดเข้ามา
เหมือนแบบจะทำร้ายเจ้าอาวาสเหมือนกัน
นี่ตอนออกจากวัดไปแล้วตำรวจควบคุมตัวไปแล้วใช่
หลังจากนั้นก็มีการศึก ศึกจนใส่ชุดขาวนี่

คุณผู้ชมอันนี้อีกจังหวะหนึ่งค่ะ

พอฝึกพอศึกมาแล้วแล้วถามนะว่าไปยุ่งกับผู้หญิงไหม
แล้วฟังสิ่งที่อดีตเจ้าอาวาสตอบกันค่ะ
โอ้โหตอนนักข่าวถาม
ท่านท่านเอากับผู้หญิงเขาไหม
บอกว่าไง ใช่แล้วก็บอกด้วยว่าเนี่ยไม่ได้ผิดนะ ไม่ได้เอา
แต่ที่ศึกเพื่อให้ทุกคนสบายใจเพราะอยู่กับผู้หญิงก็ผิดแล้ว
แล้วบอกด้วยไม่ได้ทำอะไรผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ทีนี้หลังจากนี้คุณผู้ชมก็แน่นอนต้องเป็นขั้นตอนของพนักงานสอบสวนค่ะ
ต้องสอบปากคำอดีตเจ้าอาวาสคนนี้เพิ่มเติม
แล้วผู้หญิงที่เจอในกุฏิเนี่ยถามว่าแล้วยังไงต่อ
ตำรวจเนี่ยปล่อยตัวไปนะเพราะว่าตำรวจเขาบอกว่าไม่เจอการกระทำผิด
เจ้าอาวาสก็ ถือว่า พ้น จาก อะไรนะ สมณ เพศไป แล้วนะพี่พี่รีบรีบ ลุกยืน เลย ลุกขึ้นยืน ก่อน
ใช่ค่ะจากพระกลายเป็นโยมปกติแล้วนะครับ
ก็ถือว่าผิดวินัยไปแล้วส่วนเรื่องของคดีความมันยังมีคดีอาญา
คดีอาญาตำรวจจะต้องสืบสวนต่อนะครับกักขังหน่วงเหนียว

ใช่ค่ะเอาจริงเหตุการณ์นี้นะมันเกิดขึ้นช่วงดึกที่ผ่านมานะ
สี่ห้าทุ่มมันก็เป็นไลฟ์เดือดเลยเหมือนกัน

ตอนเช้าเนี่ยวันนี้เลยนักข่าวของเราลงพื้นที่
ไปที่วัดบางย่าแพรกที่พระประแดงสมุทรปราการเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะบรรยากาศล่าสุดคือมันก็ดูเงียบเหงาเนี่ยนะ
ชาวบ้านเขาก็จับกลุ่มคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ส่วนกุฏิของอดีตเจ้าอาวาสปิดเงียบค่ะ
ซึ่งหลังจากศึกแล้วแน่นอนก็คงไม่ได้กลับมาที่วัดแล้วแหละ
แล้วมีข่าวออกมาบอกว่าน่าจะไปอยู่บ้านญาติแถวบางพลี
ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับทางผู้ช่วยเจ้าอาวาสหน่อยนะคะพระวิรุณ
พระวิรุณก็บอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้

เพราะว่าหลักฐานมันก็ชัดเจนแล้ว
เรื่องของการแต่งตั้งเจ้าอาวาส

ต้องไปคุยกับทางคณะสงฆ์แล้วก็ทางวัดด้วยนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงผู้ช่วยเจ้าอาวาสหน่อยค่ะ
แต่เดิมเนี่ยพระมีตำแหน่งอยู่ คือเป็นผู้ช่วย
ผู้ช่วยเจ้าอาวาส อืม ใช่เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส
แต่พอมีเจ้าวาดมีปัญหาก็ขึ้นมาแบนดำรงตำแหน่งรักษาการ
ใช่ก็น่าจะรักษาอาการไว้ก่อน
ส่วนเบื้องหน้าต่อไปเนี่ย จะเป็นยังไงก็
เดี๋ยวก็คุยกับทางท่านพระผู้ใหญ่
หรือแล้วก็คุยกับทางคณะสงฆ์ทางวัด
ว่าจะดำเนินต่อไปยังไง

ว่าเหตุการณ์แบบนี้รู้มาก่อนไหม
ซึ่งกรรมการวัดบอกว่าเอาจริงอดีตเจ้าอาวาสรูปนี้

แต่ไม่มีใครกล้าพูดจนเรื่องนี้มันมาแดงขึ้นมานะคะ
เป็นเรื่องที่ ส่วนตัวผมนะ
ท่านก็มีทั้งพระเดชและพระคุณ ส่วนดีของท่านก็มีนะ
ท่านเป็นพระที่บูรณะปฏิสังขรณ์ท่านนะสร้างนู่นสร้าง
นี่สร้างอะไรแต่ อารมณ์ของท่าน
และการปฏิบัติจากบางส่วน ครับนี่แหละ
คือ อ๋อคือเขาเสียตรงนี้ ครับตรงนี้เอง นะแล้วพระก็ทำให้แบ่งก๊กแบ่งเรา อ๋อมีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายภายในวัด
โอ้โหนี่ก็คือคนที่บวชมายี่สิบปียี่สิบกว่าพรรษานะคะคุณผู้ชม
แล้วก็มาดำรงตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งเจ้าอาวาสประมาณ เจ็ดถึงแปด พรรษา
ทีนี้นักข่าวของเราถามผู้กำกับสพสำรงใต้หน่อย
เมื่อสักครู่โทรศัพท์ไปสอบถามว่าหลังจากที่เอาตัว อดีตเจ้าอาวาส
ตอนนี้ก็คือนายสมุทรนะนะมาสอบปากคำแล้วตำรวจบอกแบบนี้
ชั้นสอบสวนเนี่ยไม่พบความผิดทางอาญานะคุณแล้วก็ไม่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความด้วย
ตำรวจก็เลยต้องปล่อยตัวไปแล้วเบื้องต้นเนี่ยถามว่านายสมุทรเนี่ยสารภาพไหม
ตำรวจบอกว่าไม่ได้รับสารภาพแต่ก็จำนวนด้วยหลักฐานตามที่ปรากฏในสื่อนี่แหละค่ะ
ส่วนฝ่ายศรีกาเนี่ยก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับพนักงานสอบสวน
คือแค่เอาตัวมาที่โรงพักเพื่อความปลอดภัยเท่านั้นน่ะนะคะ
อืมนะครับโอ้อันนี้เป็นข่าวเช้าเลยนะ